แต่ฝนตกหนักบางทีครับคุณผู้ชม

ผู้ชายบางคนบอกว่าเฮ้ยตื่นมา

จากบ้านธรรมดากลายเป็นภูวิลล่า
แต่ในเมื่อน้ำมันไม่ลดกูก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงไง

ก็คงจะต้องนอนบนเตียงแบบนี้

ทุกอย่างที่อยู่ในห้องก็ยังคงจะต้องอยู่ในห้องต่อไป
เอาละนอนมาอย่างนี้แหละนะคืนนี้

ให้เสียงภาษาไทยโดย เสียงดี เออ คุณนัทเหรอ คุณนัทหกหกสามสาม เออแต่เสียงพากย์เขาดีนะ พี่เป็นนักพากย์ได้เลย เออ อ่า เสียงหล่อเลยล่ะ อันนี้ชื่อ account เขานะ TikTok คือ ไม่ได้ขี้เกียจแต่ลงจากเตียงไม่ได้ ลงไปก็ท่วมเท้าอะ โอ้นี่นอนดูหนังกลางสาย เออ
ไม่ได้ขี้เกียจ
แคสเกมแล้วโอขยะเริ่มลอยแล้วหนุ่มแคสเกมคนนี้เขาบ้านอยู่ย่านสวนหลวงครับ และอย่างที่รู้กันก็คือเมื่อ
นวันพุธต่อเช้ามืดวันพฤหัส กระหน่ำน้ำท่วมทั่วกรุงเลยครับคุณผู้ชม หนักเลย
เจ้าของคลิปเขานั่งทำงานอยู่ชั้นบนของบ้าน
ก็ทำงานไปดูหนังไปท่ามกลางฝนก็ตก

ตื่นเช้ามาบ้านเป็นภูวิลล่าไป ซะแล้วครับ โอ้โห ดูสิ
ไปทุกซอกทุกมุมของบ้าน เขาเรียกว่าเตียงกลางน้ำ
นึกว่าเมาดีฟ ไม่ใช่นะครับนี่สวนหลวง เมาดีฟ
ห้องนอนชั้นล่างก็กลายเป็นที่นอนน้ำไป
เหมือนแพรยางนะแพรยางนอนกลางน้ำไปเลย
ข้าวของในบ้านเขาบอกพังหมดเลย

คอมเขายังรอดเพราะว่าวางบนโต๊ะ
โอ้แล้วก็ซ้อนกันจนสูงถึงเพดานนู่นเลย
ขณะเดียวกันครับคนที่เห็นสภาพบ้านก็เข้าไปคอมเมนต์บอก
โอ้โหพี่ท่วมขนาดนี้เลี้ยงปลาดีกว่า

บางคนเข้าไป ชมด้วยว่า โอ้โหพี่ รวยนะมันก็คงงอะนะ ว่าแบบว่า
ทำสระ ว่ายน้ำ ทำกันใน บ้านเลย กรุณา ปล่อยกูออกไป ที

ไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมคุณผู้ชมฮะ

เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเหมือนกัน
โพสต์ภาพน้องเหมียวต้องหนีน้ำท่วมคุณผู้ชม
ไปลอยคออยู่บนอุปกรณ์ดำน้ำครับ
แล้วก็ส่งสายตาอ้อนวอนเฮ้ยธาตุจ๋าธาตุมาช่วยแมวหน่อย

คืนวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบ กรกฎาคม

ต้องไปรับเจ้าแงวเขาเรียกเจ้าแงวนะ

เออตั้งชื่อว่าจอห์นแมคเคลน
เป็นแมวที่เขาเลี้ยงไว้ในร้านฐานะผู้จัดการเนี่ย

มีตำแหน่งให้ด้วยครับอวยยศให้ด้วย

แต่พอไปถึงร้านแม่มันเกาะบุยอยู่

แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมคนที่เป็นธาตุแมวไม่ต้องห่วง

มันถูกรถชน รถชนรถทับต่อหน้าต่อตากลางถนนเลย

รักษาอยู่เดือนกว่าแต่ก็รอดมาได้